ราวดูคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าจากอาการป่วยแบบกระทันหันนะฮะของนางสาวบุษรันทองชิวหรือว่าน้องน้ำตาลเดอะสตาร์ห้าครับถูกตัว
นำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครห้อง ไอ ซี ยู ตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน จนกระทั่งเวลาประมาณหกโมงเช้านะฮะในวันที่ สิบสอง
มิถุนายนญาติญาติจึงตัดสินใจนำส่งโรงพยาบาลศิริราช ทั้งนี้ครับจากการ
สอบถามญาตินะฮะก็ทราบว่าดาราสาวนั้นมีเลือดออกทางปากแล้วก็จมูกจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครปรากฏว่า น้องในหัวใจ
โดยก่อนหน้านั้นนะครับไม่มีอาการบ่งบอกว่าจะป่วยหนัก
แล้วก็ไม่ได้รับประสบอุบัติเหตุใดด้วยนะครับ
เรียกว่า สาเหตุต่างๆเนี่ยคือเรียกว่ามัน
มันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นถึงขั้นที่ว่าจะมีเลือดออกภายในนะฮะ
เข้าไปติดตามกันนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก
ซึ่งทุกคนนั้นต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวนะครับว่า
ขอให้พระนั้นคุ้มครองให้หายไวและปลอดภัย
รวมถึงเพื่อนในวงการบันเทิง
ว่าจะเป็นคุณมัดหมี่พิมดาวคุณแอร์พันธิลาเป็นต้นนะครับ
ด้านคุณแม่ของทางน้องน้ำตาลก็ได้มีการเปิดเผยนะ

เนื่องจากลูกสาวของตนเองเนี่ยนะครับได้พูดก่อนหมดสติว่า
แม่เลือดออกจากปากหนู
อืมจมูก แล้วก็ในช่วงตลอดคืนที่ผ่านมานะครับ
ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลสิริราชได้มาช่วยวางแผนในการเคลื่อนย้ายตัวลูกสาวไปรักษาต่อ
ซึ่งอาการนั้นยังคงน่าเป็นห่วงยังหายใจเองไม่ได้

โดยก่อนนี้นะฮะที่จะล้มหมดสติไปลูกสาวยังคงพูดคุยสนุกสนานตามปกติ
ไม่ได้มีภาวะเครียดไม่มีโรคประจำตัว
แต่อยู่ดีคล้ายกับมีเลือดกำเดานั้นไหลออกมา
แต่เลือดเนี่ยอยู่ทะลักออกจากปากออกมาเป็นจำนวนมากนะฮะ
ทางด้านพี่น้ำพึ่งนะฮะพิมรดาทองชิวเป็นพี่สาวคนโตของน้องน้ำตาล
ได้มีการอัปเดตนะครับอาการป่วยของน้องสาวบอกว่า
เบื้องต้นนั้นอาการของน้ำตาลเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัว
อาการนั้นยังทรงตัวอยู่ยังคงให้เลือดอยู่
ก่อนหน้านี้นะครับทางทีมแพทย์โรงพยาบาลสมุทรสาคร
มีการวินิจฉัยนะครับว่าเลือดส่วนใหญ่นั้นออกมาจากปอดเป็นหลัก
ต้องประเมินอาการนาทีต่อนาทีนะฮะ ขนาดนั้น
ไม่ใช่วันต่อวันนะนาทีต่อนาที
เพราะน้ำตาลสามารถจากเราไปได้ในทุกนาที
เรารอจนข้ามวันเพื่อจะเคลื่อนย้ายไปโรงพยาบาลสิริราช
นี่คือภาพบรรยากาศที่โรงพยาบาลนะครับ
พี่น้ำพึ่งก็กล่าวต่อนะครับบอกว่าทางทีมแพทย์ทั้งสองโรงพยาบาลนั้น

เพราะเลือดที่ออกมาจากปอดนั้นตอนก็เรียกว่าออกมาเยอะ
ตอนนี้ปอดแตกไปหนึ่งข้าง

ซึ่งตนนั้นจำไม่ได้นะว่าข้างไหน
ส่วนตอนนี้ทางทีมแพทย์เป็นห่วงเรื่องของสมอง

ไม่ได้ไปเลี้ยงสมองถึงสองครั้งแล้ว
หากไม่ฟื้นก็จะกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลย

แต่อนาคตอยากให้หายดีเลย
น้ำตาลนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ไม่มีโรคประจำตัว
และน้ำตาลเองก็ไม่เคยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดด้วย
แต่มีปัญหาเกี่ยวกับจมูกในตอนเด็ก
น้ำตาลจะเลือดกำดาวไหลบ่อย
ทุกครั้งที่ไหลจะแตกตื่นโทษนะฮะจะแตกต่างจากคนอื่น

ตอนนี้นะทางครอบครัวกำลังใจเต็มร้อยเลยนะฮะ
เรามีความหวังแล้วก็ทำทุกอย่างให้น้องนั้นหายดี
น้องต้องหายทุกคนทำทำสุดความสามารถที่ทำได้เลือกสิ่งที่
ดีที่สุดทางครอบครัวขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจให้
ความช่วยเหลือหากน้องรู้น้องต้องดีใจมากอยากให้น้องตื่น
ขึ้นมาเป็นที่รักของทุกคนครับ แน่นอนนะฮะว่าล่าสุดนะครับ
พยาบาลศิริราชเตรียมแถลงข่าวเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้นะฮะเวลา

คืองงเดี๋ยวนี้มันมีอะไรแปลกๆเนี่ย คือก่อนหน้านี้มีคนเดากันมาเยอะแยะมากมายบางคน
ก็บอกน้องเป็น เหมือนแบบเป็นโรคไข้เลือดออกก่อนหรือเปล่าเพราะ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
มีเรื่องของไข้เลือดออกก็เรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของเลือด
แบบไม่ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ทำให้เลือดออกหรือเปล่าอะไร
อย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช่พอมาล่าสุดคุณหมอบอกเกี่ยวกับปอดอีกแล้วเนี่ย ก็ทางคุณแม่ก็บอกว่าน้อง
ไม่มีโรคประจำตัวเพราะว่าหลังจากเมื่อวานเนี่ย
ก็คือนั่งกินข้าวเสร็จก็ออกไปถ่ายรูป

เขาก็มีงานซึ่งเด็กทุกคนคิดว่า

คือปัญหาที่หมอเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกไปแล้วเนี่ยว่า
สมองมันไม่ได้ออกซีเย็นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป
ดูจากการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเมื่อวานเนี่ยคือแบบอุปกรณ์เยอะมากนะคุณแม่
อุปกรณ์พยุงชีพช่วยชีพเยอะมาก เครื่องใหญ่เลยอะ
แบบทุกคนช็อกวันนี้พวกตูมตามพวกน้องแก้มเองก็ก็พวกรุ่นเขาเพื่อน
เขาก็ได้ลงให้กำลังใจกันเยอะพอสมควรนะ
คือเป็นเรื่องที่แปลกนะอยู่ดีไม่มีอาการอะไรเลย
คุณแม่บอกว่ายังก็ยังดูร่าเริงแล้วก็มีเลือดออกจากจ
หนึ่งเหมือนเพราะปกติเด็กก็มีเลือดออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะที่แม่เขาพูดอะ
แต่อยู่เขาบอกเลือดไหลออกจากจมูกสักพักพุ่งออกจากปากเลย

แล้วก็บอกแม่เลือดออกมาจากปากหนูแล้วก็สลบไปเลย
ก็งงเหมือนกันเนาะ จริง ขอ ให้น้องหายเร็วๆนะฮะ เป็นกำลังใจให้จริง
โรคแปลกมันเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินอันนี้ไม่ใช่โรคแปลกคือก็
ทุกคนติดตามเรื่องน้องน้ำตาลกันเนี่ยนะขอส่ง
ให้น้องน้ำตาลหายเร็วนะครับน้อง
อีกหนึ่งอันโค้ชฟุตบอลเนี่ยปกติแล้วก็บอกโอเคแหละ
โค้ชโด่งโค้ชดุเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แต่นี่ใช้ท่อแป๊บฟาดเด็กฮะ
ฟาดเด็กน่องช้ำเลยลงโทษเพราะอะไรรู้ไหม

แม่โกรธสุดว่าอะไรวะ
นักกีฬาก็สอนให้รู้แพ้รู้ชนะกัน
แค่ยิงไม่เข้าเนี่ยทำไมต้องฉุนถึงขนาดต้องเอา
เอาท่อแป๊บไปตีลูกเขาเนี่ย
คือกรณีโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปครับระหว่าง
เด็กชายนัชพลนะฮะหรือน้องมาตินเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีนะฮะ
พร้อมเล่าว่าถูกโค้ชผู้ฝึกสอนฟุตบอลเนี่ย
ตีเข้าที่น่องซ้าย แล้วก็ต้องขวามีบาดแผลเป็นรอยช้ำ
ทำให้ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ระบุว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ
ลงโทษเนี่ยรุนแรงจนเกินไป

หลานยอมทนไม่บอกพ่อบอกแม่
คือตั้งแต่โดนตีเนี่ยเด็กมันไม่ได้เป็นเด็กขี้ฟ้อง
เนื่องจากเป็นเด็กเป็นนักกีฬาพอสมควรเนี่ย
ใจของน้องเนี่ยคิดแต่อยากจะเป็นนักกีฬา

ทุกอย่างแม้กระทั่งบางครั้งนะ
ให้กินตัวเฮียหรือตัวเงินตัวทอง

ถ้าสมมุติภาษาชาวบ้านของเราคือตัวเฮียนั่นแหละ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบนะฮะนางสาวประพัสรา
หรือน้องมาตินได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ก็ได้เข้ามาฝึกกีฬาฟุตบอลในโรงเรียนสอน
ฟุตบอลเอกชนของนักฟุตบอลไทยคนหนึ่ง จนเด็ก
คนนี้มันก็เริ่มมีความชอบซึ่งเป็นซึ่งเป็นโอกาส
ที่ดีเด็กถ้าทำให้เด็กติดกีฬาได้เนี่ยตั้งแต่เด็ก

น้องกลับมีความชอบที่จะเป็นนักกีฬา

จึงได้ให้โรงเรียนหาพ่อแม่หน้าที่ของแม่
ก็คือหาโรงเรียนที่รองรับความฝันของลูก

ลูกน่าจะมีโอกาสที่จะไปเป็นนักกีฬา
ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกมีความฝันของตัวเอง
กระทั่งพบว่าชมรมฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลของโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ได้ประกาศเปิดรับสมัครนักกีฬา
เพื่อทดสอบฝีเท้าเข้าสู่โครงการความสามารถพิเศษ
ด้านฟุตบอลฟุตซอลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหนึ่ง
ได้พาน้องมาตินที่มีความฝันที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลในอนาคตเนี่ย
ได้เก็บตัวอยู่ที่นี่อยู่สิบวัน
ทางโรงเรียนจะพิจารณารับเข้าเรียนในวันที่สิบสองพฤษภาที่ผ่านมา
คือโรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมสดร้อนเลย

จนวันที่เก้ามิถุนายน
เป็นวันเกิดของน้อง

เป็นบาดแผลเป็นรอยแผล

คุณคิดดูว่าสี่นิ้วเนี่ยตีที่ขาทั้งสองข้าง อืม
เนื่องจากลูกชายของตนเองที่เล่นในตำแหน่งกองหน้า
จบสกอร์ไม่ได้ จบสกอร์ไม่ได้ ตนถามครูที่ตีว่าทำไมถึงทำแบบนี้คือยิงประตูไม่เข้า ตีเขา
ก็ถามครูว่าทำไมถึงทำแบบนี้จะ
ทำเป็นไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลยแค่พยักหน้า
แล้วในที่สุดไม่มีคำว่าขอโทษด้วยนะฮะ
ครูเดินหนีไปตนตัดสินใจพาลูกกลับบ้านทันที
แล้วในที่สุดความแค้นของความเป็นพ่อเป็นแม่

กับพนักงานสอบสวนที่สพนแขจังหวัดสระบุรีเนี่ย
ในข้อหามาทำร้ายร่างกายลูก
ส่วนแม่นะฮะแม่ของน้องมาตินกล่าวว่า
หลังจากนี้ต้องหาที่เรียนให้ลูกชายใหม่แล้วล่ะ
รู้สึกเสียใจจริงนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูก
ทำไมครูมาใช้ความรุนแรงกับลูกตัวเองขนาดนี้

ตบหัวด้วย ตบหัวลูกด้วย

เด็กเพิ่งมาฝึกได้ไม่ถึงเดือนจะให้แบบจบสกอร์จะให้ยิงประตูให้ได้
นอกจากนี้ได้ถามลูกชายยังบอกอีกว่า
เด็กที่อยู่ในแคมป์นี้นะฮะฝึกถูกทำแบบนี้ทุกคน

ทุกคนโดนหมดไม่ใช่เฉพาะตัวเขา
แสดงว่าไอ้เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีน้ำใจนักกีฬามากเลยนะ ใช่
เด็กคนนี้คือความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาอยากเป็นนักฟุตบอล

ฉะนั้นเด็กที่มีความฝันเนี่ยความฝันมันจะต้องจบลงหมดเลย
และทุกวันนี้โดยเฉพาะถ้าสมมุติเด็กมันหาหนทางที่จะเป็นนักกีฬาได้
ประเสริฐแล้วเด็กคนนี้มีแนวทางของตัวเองแล้วแต่
คุณพ่อคุณแม่เขาเลยฝากว่าโอ้อย่าทำอะไรรุนแรงกับลูกเขาเลย
กีฬามันน่าจะเป็นเรื่องของการสันทนาแบบความสนุกสนานการพักผ่อนหย่อนใจ
ควรจะให้เด็กมีความร่าเริง
แต่ลูกชายของตนเองกลับยิ่งเล่นกีฬายิ่งมีความซึมเศร้า
ใช่เพราะว่าตัวเด็กเองเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาเคยถูกตีแบบนี้มาแล้วหกครั้ง

ใช่และสำคัญไอ้ตัวเฮียเมื่อกี้นะฮะที่ว่าให้ให้เขากินอะ
เขาบอกว่าครูเนี่ยไม่ได้บังคับนะแต่ว่ามันเป็นอาหารที่ ที่เขาทำมาให้กินอะ เขาทำ
ถ้ามันอยู่ในอาหารจานหลักเขาก็ต้องกิน

ไม่ปล่อยหรอกเป็นแบบไม่ต้องลูกหรอกถ้าเป็นหลานฉันอย่างนี้

คือมันไม่เรากำลังสอนแบบว่า
รู้สึกว่าทางโรงเรียนเขาจะออกมาพอจะออกมาพูดแล้วนะ
เขาจะออกมาชี้แจงอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวลองดู ก็น่าจะต้องชี้แจงแหละเรื่องนี้
สมมุติเด็กไม่ทำตามหรือผิดกฎก็ไม่ถึงขั้นขนาดนี้
มันเกินเหตุมันเกินเหตุจริงเกินไป
แบบโอ้โหเด็กอายุสิบเอ็ดแล้วเจอค้นพบตัวเอง
ว่าตัวเองชอบเล่นกีฬาแล้วแบบอยู่ดีไปดับความฝัน

ตีขามาดูบ้างดูดิมันจะเป็นยังไง ไม่รู้

ต้องตีขาไอ้ครูคนนี้แหละจริง

ไม่ใช่แล้วที่สำคัญคุณคิดดูว่าเด็กเพิ่งเข้าแคมป์วันที่

โรงเรียนเพิ่งเปิดเทอมกว่าเด็กจะปรับสภาพตัวได้

อยากเห็นหน้าครูคนตีจริงเลย

ยิงไม่เข้าโกก็โดนตี

สภาพ ชีวิตตัว เองกี่วัน เป็น ปี อืมอุ้ยหนู ใช้เวลาเป็นปีๆเป็น ปี เป็นเดือนเป็นปีนู่น น่ะ เออนะคะ อะ นาน นี่มันบ้าไป ตีอย่างนี้ได้ ไงอืม ลูกเขา
อีกข่าวหนึ่งอันนี้เมียโหดจัดประหลัดบอกเลยทีเดียวจับได้ว่าผัวเล่นชู้กับผู้หญิงคนอื่น
ใช้วิธีการทำไงรู้ไหมคุณพี่ ใช้เมจิกเนี่ยแหละค่ะ ฟัง เธอฟัง ยังไงยังไง
เขียนไปด่ารอบคันรถเลยอย่างที่เห็นในภาพดูนะคะเขาเขียนเต็มที่
โอกาสไม่เคยพอยังไม่ซื่อสัตว์นะอะไรเนี่ย
ฝ่าคนอย่างไม่รู้มีตื๊ดเยอะมากทีเดียวอย่างนี้
ชาวเน็ตวันนี้เขาก็แพร่กันแชร์โพสต์เฟซบุ๊คของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ
โพสต์ภาพรถกระบะสีขาวลายพร้อยไปทั้งคันเลย
หลังจับได้ว่าสามีของตัวเองเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็แอบไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น
ทำให้หญิงสาวคนนี้โมโหเลือดขึ้นหน้าเอาปากกาเมจิกเขียนด่าฝ่ายชายทั้งคัน
ด้วยถ้อยคำหยาบคล้ายนะคะอีกทั้งยังเผาเสื้อของฝ่ายชายจนไหม้
เหลือแต่เท่าฐานเลยทีเดียว อะไร

ไอจันไรคะ อุ้ย หน้าไม่จบ
เขาบอกว่าคาดว่าภรรยาเขาเนี่ยน่าจะต้องเคยเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้

โดยหญิงสาวก็ได้ทักแชทไปหาผู้หญิงที่มามีอะไรกับสามี
แต่ผู้หญิงกลับบอกว่าไม่รู้จัก

แถมยังมีหลักฐานรูปถ่ายด้วย
ของผู้หญิงที่เขาไปนั่งอยู่ในวงเพื่อน
ดังนั้นเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันน่าจะใช่แน่

เป็นกำลังใจให้ใจเย็นนะมีสติก่อน
อย่าเพิ่งผลีผามทำนู่นทำนี่ไปอะไรอย่างนี้

เขียนทั้งรถไม่ต้องขับรถไปไหนก็เลย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คุณน้องน้ำ
น้ำเคยไม่ไม่หมายถึงน้ำ น้องทีเขาเขาคุ้น

ไปเขียนว่า ผู้ชาย รอบคันรถเหรอ? มันก็ไม่เขียนด่าเขาเหรอครับ

แสดงว่าเวลาผู้หญิงโมโหบางทีนี่

ไม่มี เออเขาโดนหนักกว่านั้นเยอะ รอบคนรถเด็กๆสำหรับหนุ่ม อืม โอเคครับผม เด็กเกินไป
ด้วยเธอ อันนี้อันตรายเปล่า เดี๋ยวมาฟังคุณผู้ชม
ดูข่าวเราเชื่อว่าทุกคลิปมีการแชร์ Airport Link ที่ไปนั่งฉี่คือแบบกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว วันนี้ขอทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะฮะว่าคนถามว่าโอเคละอย่าง บี ที เอส อย่างอะไรที่เราใช้ใช้กันเนี่ยมันมีห้องน้ำมันมีมันมีห้องน้ำทุกอย่าง บี ที เอส มันก็จะมีตามห้างตามอะไรที่มันจะจะ drop อยู่ แล้วแ ต่ Airport ไม่ไหว ใช่ต่อ เชื่อมกับ ห้าง Link เนี่ยมันจะยาวไปยาวไปซึ่งทาง Airport Link เร็วเอ่อ Airport Rail Link เนี่ยนะฮะเขา
มีห้องน้ำให้บริการทุกสถานีอันนี้คือตอบคำถามคุณก่อนนะครับแต่มีสามสถานีที่เป็นห้องน้ำของพนักงานได้แก่สถานีหัวมากบ้านทับช้างแล้วก็ราชกระบังหากต้องการจะใช้ห้องน้ำเขาบอกว่ากะลุนาไปแจ้งอ๋อแจ้งเช่านักทีบริสุทธิบุริสุทธิบุริสุทธิบุริสุทธิบุริสุทธิบุริส
ใช้ห้องน้ำ กรุณาไปแจ้งพนักงานให้ทราบซึ่งคนก็ถาม forward forward กูจะฉี่แล้วกูจะไปแจ้งยัง ไง ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดไม่เกิดโลกออนไลน์ไม่พากันแชร์กันแบบก็อาจจะไม่รู้ ว่าเฮ้ย มันมีห้องน้ำเหมือนกันคือโลกออนไลน์เนี่ยก็พากันแชร์นะผู้ใช้ Twitter เนี่ยนะครับเออเผื่อไม่ไหวไง เออ เออเออ ไม่รู้ว่าเข้าห้องน้ำได้ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ขณะที่โดยเอ่อขณะโดยสารรถไฟฟ้า Airport Rail Link เส้นทางพญาไท
ปัสสาวะซึ่งผู้หญิงดังกล่าวเนี่ย ปัสสาวะของเขาจะต้องเล่าด้วยไหม
ไหลเหวี่ยงไหลเหวี่ยงกัญชัยไหลเหวี่ยงตามแรงโน้มถ่วงของรอบคัน
คุณคิดดูว่าปัสสาวะไหลเบี่ยงนี่ไงจริงๆเธอ เจิงสิ
ตามแรงโน้มถ่วงของรอบ แล้วดูพระสิ
พระท่านยกจีวร พระยกจีวร
แล้วพระนี่ท่านมีการแชร์ข้อความต่อด้วยนะ

ไม่ก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่ อาบัติไหมเธอ
ไม่คือเรื่องนี้มีคนแชร์ไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ใช่ไหมว่าเออมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยไปฉี่แบบนี้นี่นี่
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าพระรูปนี้ท่านก็มาแชร์ลิงก์อันนี้ต่อ
ว่าท่านเนี่ยคือคนองค์นี้แหละรูปนี้แหละที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

เมื่อปัสสาวะเนี่ยนะมันไล่ตามแบบแรงน้มถ่วงของรถ

บางคนนี่โอ้โหตายแล้วกลายเป็นต้องออกกำลังกายกายกรรมเปลี่ยนยางเธอ

กายกรรมเป็นเฉพาะฉี่ไหลไปไหนคนก็จะวิ่งหนี
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นขบวนรถที่แบบว่าโอ้โหวุ่นวายกันพอสมควร
พระพิสุที่พี่หนุ่มบอกที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย

ทักไปหาผู้โพสต์ระบุว่า
ใช้บริการแอร์พอร์ตเรลลิงค์ครั้งแรกในรอบสองปี
ก็เจอเหตุการณ์ระทึกเลยนะ
ได้ประสบการณ์หลบปัสสาวะแทบไม่ทัน เยี่ยวท่านพิมพ์ว่าหลบเยี่ยวเลย
เขานั่งลงนั่งยองลงไปเพื่อนก็พยายามดึง
ดึงให้ลุกขึ้นเนี่ยอ่า
พอดึงลุกลุกขึ้นไปไม่สำเร็จ
เขาก็ปล่อยน้ำออกมา ฉี่ออกมาเลย
ทีนี้เพื่อนที่มาคอยฉุดมาคอยดึงเนี่ย

ทุกคนต่างคนต่างดูฉี่นั้นว่ามันจะเคลื่อน
ไปทางไหนอย่างเงี้ยเราก็คอยหลบกันอ่าตอนแรกมันก็เคลื่อนไป
อัตมายืนอยู่ตรงนั้นมีผู้ชายอีกคนนึงยืนอยู่ด้วยตรงประตู ก็หลบกันแบบแทบจะไม่ทันอะ
โกยเถอะพระ เพื่อนหายไปไหนเลย นะนางปวดจริงๆอะแต่ก็เข้าใจนะนางคงจะปวด เขาคงไม่ไหวแล้วอะ พี่แต่เราไปฮ่องกง
ขวดไม่ได้ผู้หญิง ผู้หญิงขวดไม่ได้ได้คุณแม่ หนูเข้าใจเพราะมันไม่สามารถบังคับทิศทางได้มันจะพุ่ง แพมเพิร์ไหม แพมเพิร์ไม่
ได้ใส่อยู่ไงจะไปหาแพมเพอร์ก็ต้องลงจากสถานี ไม่กัญชัย
กูว่านะโมท่องยังไม่ได้เลยนะโมชีนะโมชี แล้ว แล้วก็หลบ แล้วมันไหลตามพื้นเห็นไหมล่ะ ท่านก็กระโดด ก็ ลุ้นกันไงว่าตอนแรกมันก็ไปหน้าไปหลังแต่พอแบบ
มันหยุดสถานีมันก็น้ำก็เจิกซึ่งแม่นางเลิศกว่าแม่นางฉีดแล้ว
แม่นางก็ลงเลย อีกสถานีนางโกเว้นก่อนนะนางโกเลย ลงก่อนเฉยโอ้โถโถโถโถพาคนแตกตื่นกันไปทั้งคันน่ะนะคะเอ้า ว่ากันไป ไปข่าวนี้ เอาไป ด็อกเตอร์อะไรเนี่ยเด็กชาย ควรจะมีห้องน้ำที่แบบบนสถานในสถานีอะไรอย่างเงี้ยหรอ ไม่ได้นะสร้างลำบาก ไม่ทันหรอก มันสร้างลำบากแล้วล่ะ

เด็กชายค่ะพี่ค่ะไม่ใช่ดรค่ะดชนะคะ

ขอลาเรียนหนึ่งปีบอกว่าเขามีภาระหนักมาก
ต้องไปเลี้ยงน้องทั้งหมดอีกสี่คน
ก็อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ก็ไปพบกับครอบครัวของเด็กชายอาทิตย์
น้องอาร์มนะคะอายุสิบสองปีนักเรียนชั้นปหก
อยู่โรงเรียนบ้านใหม่ปฏิรูปจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
หลังจากได้รับการประสานงานจากทางสำนักงานเขตบอกว่า
เด็กคนดังกล่าวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบบลำบากมาก
ถึงขั้นไปขออนุญาตคุณครูประจำชั้นบอกว่า
ขอลาพักการเรียนเป็นเวลาหนึ่งปี
เพื่อไปเลี้ยงน้องอายุสามเดือนค่ะพี่
แล้วก็อีกคนหนึ่งอายุหนึ่งขวบสามเดือน
เพื่อให้ตากับยายเนี่ยได้ออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
ซึ่งที่บ้านก็มีเด็กเล็กต้องดูแลถึงห้าชีวิตนะคะ
โดยมีนายอุทัยอยู่เย็นอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็มีศักดิ์เป็นตาด้วย
แล้วก็มีนางแดงเต็มพิมายนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นยายของเด็กชายอาทิตย์
แล้วก็ลูกหลานเล็กอีกห้าคนรวมทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน

นางแดงเขาเล่าบอกว่าเดิมเนี่ยนะคะ
ตัวเองแล้วก็ลูกอาศัยอยู่บริเวณกระท่อมหลังเล็ก
ใกล้บ่อขยะเทศบาลตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวง
แล้วก็ยึดอาชีพหาของเก่าในบ่อขยะขาย

ต่อมาลูกก็แยกย้ายออกไปมีครอบครัวกัน
เหลือเพียงลูกสาวคนที่สามก็คือ
นางสาวปนัดดาอายุยี่สิบหกปีที่ยังอาศัยอยู่กับแม่
ต่อมาทางเทศบาลก็ให้ตนแล้วก็ลูกลูกเนี่ย
ย้ายออกจากบ่อขยะเพื่อไปหาที่อยู่ใหม่

มาพบกับนายอุทัยอยู่เย็นสามีคนปัจจุบัน
ก็เห็นอกเห็นใจตัวเองแล้วก็ลูกด้วยนะคะ
ก็เลยมาขออาศัยที่ดินของลูกชายนายอุทัยเนี่ย

ทีนี้เนี่ยก็เรียกว่าต่อมานางสาวปนัดดาลูกสาวก็ได้มีครอบครัว

ก็มีเด็กชายอาทิตย์เนี่ยนะคะสิบสองปีเป็นคน
เด็กชายธนพัฒน์อายุหนึ่งขวบสามเดือน
แล้วก็เด็กหญิงเอมิกาอายุสามเดือนซึ่งป่วยเป็นเพดานโหวตั้งแต่เกิดด้วย

ไม่สมบูรณ์ด้วยไม่สบายอยู่ซึ่งแต่ละคนก็ต่างพ่อกันด้วยนะคะ
ล่าสุดลูกสาวของตนหรือว่าแม่ของเด็กก็แยกทางกับสามี
ก็คือพ่อของลูกคนสุดท้องคือน้องที่ไม่สบาย
แล้วก็ไปหางานทำในตัวเมืองนครราชศรีมาทิ้งภาระทั้งหมดไว้กับตน
ผู้เป็นยายกับตาเป็นคนรับผิดชอบหมดเลย
ส่วนตนเองเนี่ยก็ได้มีลูกกับนายอุทัยหนึ่งคนก็คือเด็กชายอดิษรอายุห้าขวบ
ซึ่งก็อยู่ในวัยที่กำลังกินกำลังนอนเหมือนกัน
รายได้หลักของครอบครัวตอนนี้ก็มาจากการคัดของเก่าที่บ่อขยะขายเหมือนเดิมที่ยังทำอยู่
ทุกวันเนี่ยทั้งตัวเองแล้วก็สามีก็ต้องพาลูกหลานขี่จักรยานคันเก่าของตัวเองออกไปที่บ่อขยะ
ทั้งหมดซึ่งมีสามเดือนหนึ่งขวบสามเดือนมีห้าขวบมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยใช่
หนักสุดก็คือคนเล็กนี่แหละแล้วก็คนรองเพราะว่าสองคนนั้นอายุยังน้อยจริง
ตัวเองก็ต้องชงนมแล้วก็ป้อนให้น้องตัวเองก็สงสารหลานแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
เพราะถ้าไม่มาทำงานก็ไม่มีเงินเอาไปเลี้ยงดูครอบครัวอีก
ล่าสุดค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหลานชายได้ขออนุญาตครูประจำชั้นไปบอกเลย
บอกว่าขอหยุดเรียนไว้หนึ่งปีได้ไหมเพื่อไปช่วยยายเลี้ยงน้อง
รอปีหน้าให้น้องโตแล้วจะกลับมาเรียนใหม่ ดูสิเห็นไหม
ต้องทำบุญกับน้องใช่มีค่ะเราสามารถช่วยได้เลยนะคะ
ขึ้นเลขบัญชีให้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สามารถโอนเงินเข้าไปได้
ใครที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือน้องก็นี่นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายหน้ามือถือถ่ายรูปไว้เลยดีกว่า
ถ่ายไว้นะบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะเลขบัญชีก็ สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก หก เจ็ด ห้า นะคะ
ก็เป็นบัญชีของนางสาวแดงเต็มพิมาย ต้องบอกว่าตอนนี้ก็
น้องอาร์มน้องอาร์มเองก็เป็นเด็กที่น่ารักนะบอกว่าตนรู้สึกมีความสุขที่ได้ดูแลน้องๆดูสิ
ถึงจะเหนื่อยบ้างแต่ก็สู้เพราะได้แบ่งเบาภาระของตาและยายดูสิ

เขาบอกเขาอาจจะไม่มีเวลาได้เล่นเหมือนเพื่อนรุ่นเดียวกัน
แต่ว่าความสุขที่ได้ทำแบบนี้เนี่ยสำหรับเขานี่เป็นสิ่งที่อยาก

เขามีด้วยนะคุณแม่ลองเปิดซิ
นี่นะครับเลขที่บัญชีนะฮะ สี่ หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก หก เจ็ด ห้า ธนาคารกรุงเทพ
ใช่ชื่อบัญชีนางสาวแดงเต็มพิมาย

มีเบอร์โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงเขาอยากได้นมให้น้องทั้งสองคนด้วย
เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันใช้น้องคนเล็กกินนมผง

แล้วเป็นปากแบ่งเพดานโหวแล้วใครจะเขาจะรักษายังไง
ต้องการเสื้อผ้าเด็กอ่อนด้วยเพราะว่าเขาไม่มีเขาขาดแคลนอยู่นะคะ

ก็เป็นเบอร์ของคุณยายแดงนะคะ

เผื่อจะแบบว่าอยากจะส่งของไปช่วยน้องด้วย

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องของบัตรพลังงาน

จากที่บ้านสาราดินตำบลศรีศุกร์สำราน
อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่นนะครับบอกว่า
นี่ไงนี่ไง นี่
เขาบอกเขาอ้างว่ามีสรรพคุณในการรักษาโรคนะครับ
โดยเฉพาะอาหารปวดอะไรวะอาการปวดเมื่อยต่างตามร่างกายนะฮะ
โดยวิธีการก็คือนำบัตรไปแตะบริเวณที่ปวด
หรือนำแก้วน้ำไปวางบนบัตร

แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการนำเอาบัตรนั้นไปจุ่มในแก้วน้ำ

ซึ่งวิธีเหล่านี้สามารถช่วยอาการปวดให้ทุเราลงได้

คือในทวีนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกชักชวนเข้าอบรม
ในการใช้บัตรสมาร์ทการ์ดนะฮะ
ก็เรียกบัตรนี้บอกว่าเป็นบัตรพลังงาน
นี่เพราะสามารถใช้รักษาอาการปวดหลังของตนเองได้

มีคนจากบริษัทแห่งหนึ่งมาชักชวนให้เข้าอบรม
แล้วก็สาธิตสรรพคุณของบัตรให้ดู
ประมาณช่วงระหว่างการสาธิตเมื่อนำพนักงานเพื่อนพนักงานเนี่ยนะฮะ
นำบัตรมาแตะที่ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีอาการชา
แล้วพอนำบัตรออกก็หายจากอาการชานั้น
ตนจึงตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิก เพื่อจะได้สมาร์ทการ์ดนำกลับไปใช้นะฮะ
โดยสมัครครั้งแรกมีการให้เลขที่บัญชีกับเจ้าหน้าที่
และได้จ่ายเงินไป สี่พันสี่ร้อย บาท ได้บัตรมา ห้า ใบ
หลังจากนั้นนะครับตนเองจึงนำมาบอกต่อ
ใครที่สนใจให้ก็จะขายนะครับราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เพื่อนำไปรักษาการปวดเมื่อยซึ่งหากตนเองขายได้นะฮะ
ก็จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามาในบัญชี
ส่วนทางด้านนางทองศรีอายุหกสิบหกปีนะครับ
เป็นคนนึงเนี่ยนะฮะที่ซื้อบัตรมาจากนายทวีในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
นางทองศรีก็บอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองปวดหลังเหลือเกินมีน้ำไหลออกมาจากหูด้วย
ก่อนหน้านี้นะเคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลไม่หายก็เลยซื้อบัตรพลังงานนี้มาใช้
แปะเอาไว้ที่หลังพบว่าการน้ำที่ไหลจากหูนั้นหายไป
แต่ขณะเดียวกันนะตนเองก็ได้ทานยาที่โรงพยาบาลที่ให้มาควบคู่ไปด้วย
นอกจากนี้นะฮะตนเองยังใช้วิธีวางแก้วน้ำไว้บนบัตรแล้วอธิษฐานขอให้หายจากโรค
น้ำหายจากหูแล้วก็ดื่มแบบนี้เห็นไหมนี่ซึ่งนางทองศรียอมรับนะครับว่า
หลังจากใช้บัตรแล้วเนี่ยอาการปวดหลังยังมีอยู่นะแต่น้ำที่หูเนี่ย

เพราะเชื่อนะฮะว่าบัตรเนี่ยสามารถช่วยได้ถึงห้า

สมาร์ทการ์ดนั้นพลเอกประยุทธ์เขาแจกให้ไม่ใช่

พบว่าไม่เพียงแต่ชาวบ้านสาราดินเท่านั้นนะฮะ

บัตรนี้มันจะรักษาอาการเจ็บป่วยให้หายได้

เพื่อไม่ให้มีผู้เสียหายจากกรณีนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ
เพื่อว่าไม่รู้จะเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า

มันไม่น่าจะเป็นไปได้พี่ลองเอามาไหม ผมร้อนในที่ลิ้นเนี่ยเจ็บเจ็บ อยากจะ smart card แตะปาก ไม่เมื่อก่อนไม่
ไม่ใช่ครั้งแรกเมื่อก่อนเนี้ย
ก็จะมีแบบไอ้เหรียญภูเขาไฟแควนตั้มถูกต้องไหมนั่นเจ็ด
บาทเธอจำได้ไหมที่เราห้อย เรายังโดนหลอก ก็บอกเมื่อ จำได้สิแล้วพี่ห้อยแล้วเป็นไงอะ
ก่อนมันฉันสองคนชอบนอนไม่หลับกันเนาะ ขนาด ฉันสองคนเนี่ยเขาเอามาให้ห้อย เขาบอกห้อยแล้วจะเปลี่ยนท่าในร่างกาย

กันใหญ่แบบอู้แต่ละโมเลกุลทำให้เลือดเลี้ยงตัวฉัน

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมถามเข้ามาบอกว่ารบกวนทวนเบอร์โทรศัพท์ของยายแดงให้อีกทีนึง
ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ห้า สี่ หนึ่งนะคะ อยู่ ที่อยู่เด็กขึ้นมาอีกทีนึง
ที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมา
อย่างนี้ช่วยต่อชีวิตคนนี้มันดีมากนะเธอ
ถ้ามีโอกาสต่อชีวิต เอาเอาเบอร์เด็กขึ้นมาเอ้ย

เสื้อผ้าของเด็กอ่อนแล้วก็แพมเพิร์ตแล้วก็นม
วิวแฟนโดมได้ยินไหม

เออจะให้เรียกนาน
เดี๋ยวให้ผัวโดมมาเนี่ยเนี่ย
เป็นแฟนกันแล้วเหรอ พี่ ใช่รักกันอ่านข่าวตัวเองนี่
พี่ชงจนเขาเป็นแฟนกันเลยเหรอ?

ใช่ปะเนี่ยตกลง อืมอ่าพักพักพัก

อ๋อแองจี้อยู่เฉยหล่อนจับไปลุยไฟอยู่แล้วน่ะ

เอาอีกแล้วเหรอ ขึ้นช้าในวิว

สาวแซ่บอีกแล้วเหรอสาวแซ่บอีกแล้วไม่รู้เดี๋ยวกลับมา
จริงถ้าคนเรามันไม่เปลี่ยนแปลงเพศมันไม่ต้องมาวุ่นวาย

คือปุ๊บฉันก็ดูรูปแบบเออมีผู้ชายถอดเสื้อ
คุณแม่จะดูทำไมมันแค่ของนอกกาย

เข้าใจใช่ไหม คุณวางอยู่แล้วผมเห็นอะไรวะ

คุณแม่สาวเซ็กซี่นี่คือหนูเข้าไปดูรูปนะ
เพื่อนร่วมกันใช่ไหมคุณกัญชัยกดไลค์ทุกรูป

น้องมงน้องเมย์น้องดิวอลิสลงลาซ่าอะไรต่าง

แต่คนมันชอบไดเรกมันก็ไดเรกเธอ

แต่ผู้ชายชอบบล็อกฉันไงจังหวะนี้ไม่ direct แล้วเธอ
จริงแฉกูหน่อยสิว่ากูไดเรกหา ไปไดเรกหาเดี๋ยวอยากให้เขาแฉเหรอ เออไม่เขาแฉ
ว่าไดเรกหางอะผู้ชายแบบแต่โป๊ปเนี่ยทำไมมันชอบคนมันชอบไดเรก
มันก็ชอบจริงๆนะเธอเนาะแต่ครั้งนี้งานเข้าอีกแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มนะ คุณพี่ของสาวๆอย่างโป๊ปธนวัฒน์แต่

ล่าสุดสิบมิถุนายนในโลกทวิตเตอร์ได้มีการ
ทักไอจีผู้หญิงได้แล้ว
จนทำให้เหล่าขาเมาส์เนี่ยไปเม้นชั่นแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหลังจากที่มีคนจุดประเด็นแล้วเนี่ยว่าเข้าไปเสิร์ชคำว่าโป๊ปในทวิตเตอร์
ก็มีคนออกมาแฉพระเอกหนุ่มอีกรัว บ้างกว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยทักเพื่อนตนมาจริงๆ
มันก็ไม่แปลกไหมผู้ชายไม่มีแฟนเนาะแต่เพื่อนไม่ได้ตอบแต่อย่างใด
แหมทวิตเตอร์เนี่ยแหละตัวดี บ้างก็ว่าพระเอกหนุ่มเนี่ยชอบทักสาวๆในไอจีโดยเฉพาะคนที่สวยๆแซ่บ
ซ่บอะก็ดีอยู่แล้วเขาเป็นผู้ชายอะเนาะ ผู้ชายอยากส่งไป
อยากให้ลดพฤติกรรมเหล่านี้ลงบ้างเพราะหวั่นว่าจะกระทบถึงเรื่องงาน
อย่างไรก็ตามก็มีอีกด้านหนึ่งออกมาตอบโต้
โดยมองว่าหากไม่มีหลักฐานอะไรออกมายืนยันว่าพระเอกคนนี้ทำเรื่องดังกล่าวจริง
ก็ไม่ควรจะวิจารณ์เขาสักขนาดนั้น
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าข่าวเช้าของโป๊ปเนี่ย
มักจะมาใกล้กับช่วงที่ประกาศรางวัลทุกครั้งเลยเนาะ

เออแค่ตอนที่ตลาดตลาดใช่ไหมเธอ

หรือจะเป็นเรื่องจริงก็ต้องรอฟังจากปากโป๊ปกันดูนะคะ
แล้วเนาะพี่โป๊ปต้องออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ตลอดเลยอะ
เอาไปอีกเรื่องหนึ่งฮะ

เร็วนะเล่าเรื่องคุณใบเฟิร์นให้ฟังสักนิดนึง

แช่น้ำร้อนนานเกินแล้วปรากฏว่าตอนลุกขึ้นมาตัวเองก็ล้มวูบแล้วก็ล้มลงไป
เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนที่ล้มใบเฟิร์นไปล้มที่ฮ่องกงนะคะ

คือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเราล้มท่าไหนแล้วก็ปัดอะไรนะตรงนั้นบ้าง
ทุกอย่างมันเหมือนในละครเลยแต่ก็สามารถคว้าผ้าคุณหนูแล้วก็คลานออกมาจากห้องน้ำได้
คือทุกอย่างในห้องนอนเปียกหมด แล้วก็มีฟองเต็มไปหมดเลย
ผู้จัดการก็หัวเราะเพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยแกล้ง
สำหรับสุขภาพตอนนี้หลังจากที่ได้ตรวจอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ก็หายดีค่ะ
ตอนแรกใบเฟิร์นกลัวมากว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแต่ก็ไม่ได้เป็นโชคอย่างดี
ช่วงนี้ก็ไม่สามารถออกกำลังกายได้ต้องทำกิจกรรมอะไรที่เบาไปก่อน
หรือว่าถ้าจะนั่งรถนั่งรถนานตอนนี้ก็จะรู้สึกปวดบริเวณก้นกบ
ต้องใส่เอาก้นลงแน่เลยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายถึงถึงกับแบบว่าต้องไปทำกายภาพบำบัดไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ
เล็กยันแค่แซวเต้ยไม่ได้ห่วงนะครับให้เป็นคนให้เกียรติแฟนอย่าเรียกว่ากลัว
ก็ถือเป็นคู่ที่น่ารักอีกคู่หนึ่งนะฮะสำหรับพระเอกหนุ่มตีอาเล็กธีรเดชนะครับ
กับนางเอกสาวร่างเล็กคุณเต้ยจรินพรล่าสุดเนี่ยนะฮะไปเจออเล็กซ์
เจ้าตัวก็เปิดเผยนะความรักของตัวเองนั้นยังสดใสอยู่พยายามหาเวลาว่างเจอกันตลอดนะฮะ
ส่วนไปคอมเมนต์ที่เขาใส่ชุดว่ายน้ำก็คือเล็กนั้นไม่ได้ถึงกับว่าห่วงหรือว่าห่วงอะไร
แล้วก็บอกว่าอย่างรูปนั้นมันก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะและแค่เข้าไปแซวเฉย
เล็กเชื่อว่าเขาเนี่ยคิดได้เองอยู่แล้ว แต่ถามว่าใจจริงอะอยากจะสกรีนไหม
เราก็หวงของเราอะนะเออ นะเราก็หวงของเรานะแต่ไม่ถึงขนาดนั้นถ้ามันคือความสุขของเขาเล็กก็ยินดีครับ เล็กก็ยิน
อะอีกหนึ่งข่าวเชิญ เตรียมสคริปต์เหมาะกับเธอ ทำไมล่ะ
กับเธอ คุณผู้ชมให้ทวนเบอร์ส่งเสื้ออีกรอบนึงเหรอคะ เดี๋ยวเราทวนให้ จบไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจบรายการ
สุดเผ็ดเด็ดจนต้องร้องซีดอุย ซีดอุยบลือบลือ นี่ ถือเป็นสาวสวยสุดร้อนแรงนะฮะที่ไม่ว่า เขาร้องกันยังไงซีดอุย
จะใส่ชุดไหนก็ดูเซ็กซี่ไปหมดสำหรับน้องดิวอริสรานะครับซึ่งที่ผ่านมาเจนเจ้าตัว

เจ้าตัวไปเที่ยวอ่าวมารีน่าที่สิงคโปร์นะครับ

คุณดิวนะฮะทำเอาแฟนนั้น

เจ้าตัวเผยตัวเองในชุดนี่แหละฮะเห็นไหมฮะ

ดี ผมว่าเขาเป็นคนสวยนะ
เออดูเป็นผู้หญิงดูเซ็กซี่ตลอดเวลาเลยอะเออแบบดูเซ็กซี่ตลอด อุ้ยหิวเลย

ไปหารายการธรรมะทำตอนเช้ากับหมอลักษณ์ก็ดีแล้ว
เบิกอรุณกับหมอลักษณ์ดีแล้วไปไป
หมอลักษณ์เบิกอรุณเนี่ยเบิกอรุณอย่างเงี้ยทั้งวี่ทั้งวัน
กับหมอลักษณ์ฉันติดตามดวงเขาทุกวันนะ
หมอรักเบิกอรุณ หมอรักเบิกอรุณ

งั้นเดี๋ยวขึ้นเลขบัญชีอีกรอบกันนะคะ

สำหรับเบอร์โทรศัพท์ของยายแดงนะคะ
แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ห้า สี่ หนึ่งค่ะ แล้วก็เบอร์บัญชีเดี๋ยวเราขึ้นให้อีกสักรอบนึงก่อนจบรายการนะฮะ โอเค นะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป